มาถึงอีกหนึ่งข่าวดีทางด้านการศึกษากันบ้างนะคะ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสอง ชุมชนนาขาจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ได้จัดพิธีเปิดและมอบอาคารห้องสมุดมีชีวิตนะคะ
ขณะที่กรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐก็บอกว่า
อยากจะส่งเสริมให้กับเยาวชนนั้นรักการอ่านมากขึ้นค่ะ
นายมานิตสุขสมจิตกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐและบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
นำคณะลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
เพื่อร่วมพิธีเปิดและรับมอบอาคารห้องสมุดมีชีวิต
ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสอง ชุมชนนาข่า อำเภอเมืองเมื่อวานนี้นะคะ
พร้อมทั้งกล่าวแสดงความยินดีที่ทุกฝ่ายนั้น
และช่วยกันเสริมสร้างพัฒนาการด้านสติปัญญาให้แก่เด็ก
เพื่อเปิดวิสัยทัศน์สร้างมุมมองและความคิดใหม่

การที่มีห้องสมุดเกิดขึ้น
ก็เพื่อต้องการให้ห้องสมุดนั้นเป็นขุมปัญญาให้กับโรงเรียนทั้งหลายทั้งปวง
ถือว่าเป็นองค์ความรู้ที่นักเรียนสามารถจะไปตักตวงได้
นอกเหนือไปจากที่ได้ฟังจากครูที่สอนในห้องเรียนแล้ว
ทำยังไงให้เด็กได้มาใช้ห้องสมุดให้มาก

กรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐบอกอีกว่า
การจัดสร้างอาคารห้องสมุดมีชีวิตในโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

ยังได้รับงบประมาณสนับสนุนจากมูลนิธิแอมเวย์เพื่อสังคมไทยอีกด้วย
เพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ให้แก่เยาวชนไทยค่ะ
ดังนั้นทุกคนจึงควรหันมาให้ความสำคัญกับการอ่าน
และส่งเสริมให้ลูกหลานรักการอ่านหนังสืออย่างจริงจังค่ะ